ปั้นจันปรมะอ่าเห็นผิวเข้มแบบนี้แต่บอกเลยนะคะ

อีกอย่างก็เป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วยเนาะ
รับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้โหผมเต็มที่กับความรักเสมอ
ไม่เคยที่จะคบกับใครแล้วเลิก
แต่ว่าชีวิตมันลิขิตไม่ได้ไง
สุดท้ายก็หวังว่าจะเป็นคนนี้นี่แหละที่จะเป็นคนสุดท้าย

ส่วนอนาคตเรื่องของการแต่งงานปั้นจันบอกว่ามองเอาไว้เหมือนกันนะ
แต่ขอทำตามความฝันของตัวเองก่อน

ถ้าสำเร็จจะไปขอฝ่ายหญิงแต่งงาน
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงหนุ่มปั้นจันหน่อยค่ะ ก็ต้องให้เกียรติเขาไม่ใช่เอาเขาไปเก็บไว้ใน ที่ลับใช่ไหม เวลาเราไปไหนใครก็จะได้แบบว่า รู้แจ้งเห็นจริงว่าเออเราเรามีเจ้าของนะคน
เราจับมือกันไปนะมันไม่ต้องแบบว่ามันต้องต้องไล่เลียงอะไรกันมากประสบการณ์จะทำให้เรารักกันมากขึ้นความเข้าใจต่างหากทำให้เรารักกันมากขึ้น ที่จริงมันวางข้าวเพราะผมก็อายุเยอะแล้ว

แต่ว่ามันก็ใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะ
ขอทำขมวดความฝันที่อยากจะทำให้มันสำเร็จก่อน

ถ้าเกิดว่าเทิร์นโปรได้เมื่อไหร่แต่งแน่

หมอกล้องเนี่ยเขาได้ออกมาชี้แจงนะ

เป็นพระเอกอักษรย่อกอไก่

มันมีไม่กี่คนกไก่ที่แบบเข้าเขา
เนาะคนก็ว่าไปทางนี้แหละ
ก่อนหน้านี้คนก็โยงไปที่เกรทวรินทร
ซึ่งเกรทเองเขาก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่เขา
หนุ่มอาร์ตเองก็บอกว่าไม่ใช่เกรท

ผลสรุปมาตกอยู่ที่หมอกล้อง

หมอกล้องเคยพูดกับหนุ่มอาร์ตจริง

แต่เป็นการพูดถึงในวงกว้าง

พร้อมกับฝากบอกไปถึงอาร์ตพระสุทธิ์ด้วยว่า
ถ้าติดใจอะไรก็ยกหูมาได้เลยจ้า

ถ้ามีถ้าแบบว่ามีสงสัยเฮ้ยเราเพื่อนกันน่ะ
ก็โทรหาได้ถามได้
แล้วก็ไม่ต้องรอมาถึงวันนี้เอาตั้งแต่วันนั้นเลย

เราพูดเรื่องของเขา

ตอนที่ตอนที่เขามีประเด็นที่ว่า